ไปตายใกล้สารเจ้าแห่ไหว้กันแน่น
กราบไหว้ขอหวยนะครับสำหรับ

เจ็ด ข้างในบอกจงจงอาง

ผมจะตีมันอีกอีกอันหนึ่ง

หนึ่งห้า เพราะยาวเนี่ยเมตรห้าสิบเซน

นี่ไงสมมุติบอกว่าศูนย์เจ็ดเนี่ยก็มีเจ็ดศูนย์มาด้วย
แต่ถ้าเป็นผมตีนะจงอางอะผมจะตีเป็น
เจ็ดห้า โอ้โหหนุ่ม
จงอางนี่ต้องเจ็ดห้าห้าเจ็ด
จริง จงก็จอจานก็

จอมปลวกศักดิ์สิทธิ์มากเพราะฉะนั้นคนก็เลยเอาเลขบ้านเลขที่ของเขาเนี่ยไปตีกัน

จอมปลวกอันเดียวสูงสองเมตรยาวสองเมตร สองเมตรยาว

เมื่อวันอาทิตย์ก็ไปทอดผ้าป่า

ที่วัดป่าแดง

นะห้าหนึ่งนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่
ที่พวกเราช่วยกันหาเงินมา

เอาให้มันเต็มไปเลยสิ

คนนู้นก็ให้คนนี้ก็ให้คนนั้นเราก็ต่อยอดไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
ก็ให้ถึงเจ็ดแสนไปเลย
มันจะได้เป็นศูนย์ศูนย์ไง
ออกอีกไหมออกศูนย์ศูนย์ไงงวดที่แล้วไง
พระอะไร แปดศูนย์ศูนย์ผมจำได้

นี่แหละก็ไม่ฟังกับมัวแต่แย่งลอตเตอรี่

อะไรอะพี่พูดอีกทีสิย้ำย้ำเลยย้ำเน้นเน้นเลขอะไร ศูนย์ศูนย์ ตอนแรก

เขาบอกว่าจิ้งจกเนี่ยนะคะยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรเลยทีเดียว
เขาก็เลยบอกว่าถ้าจิ้งจกเนี่ยจิ้งจกเนี่ยนะมันไปเกาะอยู่บ้านเลขที่

ก็อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หรือศูนย์สามก็ได้

แล้วสามหางสามหางอะสามหางก็สามเป็นเจ็ดสามเออหรือเจ็ดห้าสาม แล้วมันยังมีชีวิตอยู่ไหม เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสาม
สุดคือเมื่อวานนี้คนไปคลอดบนรถแท็กซี่
เหตุเกิดบนแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียน
เฮ้ยแต่หมวกหมวกกันน็อกของ

เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร
โปรดติดตามตอนต่อไป